คุณผู้ชมฮะใครที่ชอบดื่มพวกชาบ้าง
แล้วก็อยากดื่มแบบเป็นเกร็ดน้ำแข็ง

ก็จะเอามาวางให้มีอุณหภูมิปกติสักนิดนึง

มันไม่เป็นเกร็ดน้ำแข็งดังใจคิด
มันเป็นแบบหนืดยืดยาว

ไอ้ตัวสลามอะไรใช่ไหมที่มัน ยืด ใช่ ใช่

ชามันคือชาไทยนะฮะ

กลายเป็นยางยืดครับซื้อชามาทาน

กลายเป็นยางยืดเหนียวหนืดแบบนี้

สาวกชาไทยรายหนึ่งซึ่งไปซื้อชาไทย

นัดศรีอรุณย่านบ้านบ่อสร้าง
อำเภอสรรกำแพงถุงละสิบบาท
เมื่อนำมาถึงบ้านก็แช่ตู้เย็นไว้

แล้วก็กะจะเทออกมาเพื่อจะ
ดื่มปรากฏว่าพอเทออกมา

เกร็ดน้ำแข็งทั่วไปมันยืด

อย่างกับพลาสติกเลยชาวเน็ตแสดงความคิดเห็น

เป็นของหายากแล้วก็ตั้งข้อสังเกต
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่บางคนก็

แล้วก็เรื่องของมันแปลงสภาพนะคุณ
นมนมอะไรที่เขาใส่ผสมลงไปเนี่ย
มันอาจจะบูดจะเสียแล้วมันก็ยืดแบบนี้ได้

จะทานอะไรก็ดูให้ดีนะ